ไม่เป็นไรไม่ต้องนั่งค่ะไม่ต้องนั่งค่ะ ก็ทางเราก็ก็ เอ่อ รับคำขอโทษของคุณนะคะ ก็
เดี๋ยวเรื่องของ ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆก็เดี๋ยวตามที่เราคุยกัน

ก็ยังยังรอดูทางเราจะรอดูข้อสรุป
นะคะ ค่ะ
ก็ ค่ะแค่นี้ค่ะยังไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เจ็ดวันเจ็ดวัน ค่ะก็ ระบุวัน
ภายภายใน เจ็ดวัน เจ็ดวันนะคะ ค่ะเจ็ดวันแจ้งมา เจ็ด แจ้งมาค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นอีก ดำเนินการค่ะ ดำเนินการ เท่าไหร่นะครับ จำนวน วันนี้มาค่ะเมื่อสัก ไม่ใช่
สักพักหนึ่งนี้ค่ะ มาเข้ามาขอโทษคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ก็ขอโทษคุณตาคุณยายค่ะ ที่ ที่ ให้เกิดเหตุนี้ก็เขาก็เสียใจ อืม เขาว่าไงบ้าง คะ
แล้วก็เขาก็พูดถึงว่าเออเขาเขาไม่ได้หนีเขากำลัง
เขายุ่งอยู่กับงานศพแล้วเดี๋ยวคือเขาไม่รู้จะทำยังไง
เขาก็เลยเพิ่งจะหาทนายมามาจัดการนะคะถึงได้เพิ่งจะเข้ามาตรงนี้
รถไม่ใช่ของเขาเป็นของเจ้านายเขาค่ะเขา
เขามีอาชีพเป็น คนทำงานบ้านให้เจ้านายแล้วก็ ทำงานบ้านเลี้ยงสุนัขอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอา
วันเกิดเหตุก็คือเอารถมาขับ ก็คือทางเจ้านายรับทราบ
เพราะว่าเหมือนกับให้รถคันนี้ให้เขาใช้เป็นประจำอยู่แล้ว ค่ะ อืม
ก็ไม่ได้เป็นการขโมยรถอะไรออกมาค่ะก็เอาเอารถมาใช้โดยยินยอมกัน
กลับมาจากหาคุณแม่ที่หลักสี่ ค่ะกำลังกลับ
ค่าเสียหายตอนนี้ก็คือทางเขาเสนอมาว่าเอ่อเขาจะชดใช้ค่าเสียหายที่นอกเหนือจากประกันอะไรพวกนี้ค่ะ
ก็เป็นสินไหมทดแทนอันนี้ก็หนึ่งล้านบาทสำหรับสามคนค่ะ
คืออันนี้ทางเรายังยังไม่ได้ตกลงนะคะก็ ก็รอดูเขาก่อนนะคะ
คุณตาก็ยังยังรักษาแผลอยู่ค่ะ ก็ตามที่แจ้งไปว่า แขนขวาใช้การไม่ได้ค่ะ
ตอนนี้คือทั้งขวาทั้งซ้ายเลย แต่ถ้าแผลหายแล้วก็อาจจะเป็นแค่แขนขวาข้างเดียวที่ใช้การไม่ได้
แขนซ้ายก็คือรอดูอีกทีหนึ่งค่ะส่วนคุณยายก็คือ ตอนแรกคุณหมอแจ้งว่าเอ่อกระดูกร้าว
คือที่จริงคือกระดูกหักกระดูกซี่โครงหลังสามซี่หักอะค่ะก็
อันนี้ก็ยังรอรักษาอยู่ ก็มีเดี๋ยวอีกสักประมาณ สาม วันจะมีเอ็กซเรย์ปอดเพิ่ม
เพื่อที่จะดูว่ากระดูกซี่โครงมีทิ่มปอดไหมเอ่อเรื่องของการดูแลตอนนี้คือแอมกับกับสามีก็คือขอลาหยุดงานแบบไม่รับเงินเดือนมาดูแล